ติดตามเปิดโลกเศรษฐกิจนะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้รัฐบาลกำลังเดินหน้าเร่งกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ
ตั้งแต่ระดับฐานรากคือชุมชนไปจนถึงระดับประเทศ
ก็คือเรื่องของการส่งออกครับนอกจากแก้ไขปัญหาอุปสรรคกับเรื่องของการส่งออกแล้ว
วันนี้นโยบายยังต้องลงไปถึงชุมชนนะครับ และวันนี้ครับทางด้านของสหกรณ์นั้นถือว่าเป็นอีกหนึ่งหน่วยงานสำคัญที่จะมาช่วย
เรื่องของการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศแล้วก็เป็นการดูแลเกษตรกรซึ่งเป็นกลุ่มใหญ่ของประเทศนะครับ
ในโอกาสครบรอบ หนึ่งร้อย ปีสหกรณ์ไทยนะครับวันนี้รองนายกรัฐมนตรีด้านเศรษฐกิจอาจารย์สมคิดก็เดินทางบอกว่าลงไปในงานนี้แล้วฝากให้ทุกสหกรณ์นั้นทำหน้าที่รวบรวมสินค้าเกษตรนะครับ
แล้วก็หาตลาดใหม่ให้กับเกษตรกรอย่างเต็มที่ครับเนื่องจากว่าที่ผ่านมาการทำงานของสหกรณ์นั้นไม่เป็นไปตามเป้าหมายของรัฐบาลครับ
ติดตามเรื่องนี้จากคุณอัญชรีสิริมั่วรายงานสดมาจากงานร้อยปีสหกรณ์ไทยนะครับ
ย้ำว่าสหกรณ์มีบทบาทสำคัญกับเกษตรกรกว่า สามสิบ ล้านคน
ของประเทศไทยค่ะแต่ว่าทุกวันนี้นะคะไม่สามารถที่จะดำเนินงานได้ตามเป้าหมาย
เนื่องจากว่ากรมส่งเสริมสหกรณ์ยังไม่สามารถที่จะดำเนินงานได้ตามประสิทธิภาพค่ะ
ดังนั้นจึงได้มอบหมายให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะเข้าไปควบคุมดูแลการทำงานให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ
นายสมคิดจาตุศรีพิทักษ์รองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานเปิดงาน หนึ่งร้อย ปีสหกรณ์ไทย
พัฒนาเศรษฐกิจก้าวไกลสร้างสังคมไทยมั่นคง โดยย้ำว่าต้องเร่งพัฒนาภาคเกษตรเพื่อลดการส่งออก
และสร้างความยั่งยืนซึ่งสหกรณ์ถือเป็นหน่วยงานที่มีบทบาทสำคัญที่จะช่วยเหลือเกษตรกร
โดยต้องเชื่อมโยงแหล่งผลิตสินค้าแหล่งเงินทุนเพื่อกระจายตั้งแต่การรับซื้อสินค้าเกษตร
การแปรรูปการท่องเที่ยวอย่างครบวงจรเพื่อให้ชุมชนสามารถพึ่งพาตนเองได้
จนไม่ต้องรอความช่วยเหลือจากภาครัฐ ที่สำคัญต้องทำหน้าที่หาตลาดรองรับสินค้าเกษตรในชุมชนด้วย
แต่จุดอ่อนที่สหกรณ์ไม่สามารถทำงานได้ตามเป้าหมายนะคะก็เนื่องจากว่ากรมส่งเสริมสหกรณ์ยังทำงานได้ไม่เต็มศักยภาพ
ดังนั้นกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ต้องเข้มงวดเพื่อให้กรมส่งเสริมสหกรณ์ทำงานอย่างเข้มแข็ง
เพราะสหกรณ์คือตัวเชื่อมสำคัญที่จะทำให้ภาคเกษตรแข็งแกร่งยิ่งขึ้นค่ะ
ส่วนปัญหาราคาสินค้าเกษตรตกต่ำภาครัฐได้มอบหมายให้กระทรวงเกษตรและธกสเข้าไปช่วยเหลือผ่านกองทุนหมู่บ้าน
และงบประมาณช่วยเหลือต่างๆซึ่งเป็นเพียงช่วยเหลือระยะสั้นเท่านั้นนะคะ
ขณะที่เป้าหมายของรัฐบาลคือการสร้างความยั่งยืนให้กับเกษตรกร
ดังนั้นเกษตรกรต้องมีทางเลือกอื่นๆ เช่นการเลือกปลูกพืชอื่นหารายได้ทดแทน
และลดความเสี่ยงจากราคาสินค้าที่มีความผันผวนค่ะ
ที่ผ่านมาเกษตรกรยังขาดโครงสร้างพื้นฐานสำหรับภาคเกษตรที่จำเป็น
เช่นยุ้งฉางลานตากโรงสีข้าวชุมชนโรงงานแปรรูปในชุมชน
เครื่องจักรที่เหมาะสมกับชุมชนนั้นๆ และเกษตรกรคนเดียวไม่สามารถทำได้ค่ะ
ทำให้ต้องผ่านพ่อค้าคนกลาง ซึ่งก็เป็นสาเหตุทำให้ถูกกดราคานะคะ
ดังนั้นภาครัฐต้องเร่งสร้างโครงสร้างพื้นฐานเหล่านี้
เช่นงบประมาณกองทุนหมู่บ้าน เพื่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานที่เหมาะสมในแต่ละชุมชน
ซึ่งก็เชื่อว่างบประมาณก้อนนี้นะคะกระทรวงมหาดไทยจะเสนอเข้าสู่ที่ประชุมคอรมอได้ในเร็วๆนี้ค่ะ
นอกจากนี้นะคะรัฐบาลต้องเร่งทำคือการส่งเสริมเกษตรกรให้สามารถเพิ่มมูลค่าสินค้า
เช่นการแปรรูปผลไม้เพื่อการส่งออกพร้อมใส่รายละเอียดให้มีความสำคัญถึงที่มาที่ไปของสินค้า
เพราะว่าข้อมูลพวกนี้นะคะเชื่อว่าจะสามารถตีตลาดได้ค่ะ
เร่งหามาตรการช่วยเหลือภายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แล้วค่ะ
รองนายกรัฐมนตรีนะคะยังย้ำว่าปัจจุบันประเทศไทยมีเกษตรกรกว่า สามสิบ ล้านคนค่ะ
สหกรณ์คือองค์กรที่จะช่วยขับเคลื่อนให้เกษตรกรสามารถอยู่ได้อย่างยั่งยืน
ทั้งนี้บุคลากรของสหกรณ์จำเป็นต้องเลือกคนที่มีความรู้ความสามารถ
ตั้งแต่การผลิตการแปรรูปไปจนถึงการขายค่ะ
ด้านพลเอกชัดชัยสาลิกรณยะนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ก็ยอมรับว่าการดำเนินงานของสหกรณ์ไม่เป็นไปตามนโยบาย
จึงได้มอบหมายให้กรมส่งเสริมสหกรณ์ไปดำเนินการแล้วค่ะ

โดยหอการค้าได้เข้ามามีส่วนร่วมผ่านโครงการหนึ่งหอการค้าหนึ่งสหกรณ์อีกด้วยค่ะ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรนะคะ ยอมรับว่าทุกวันนี้นะคะ เกษตรไทยถึงเวลาที่จะต้องปฏิรูปแล้วค่ะ
ซึ่งทุกวันนี้นะคะภาครัฐก็ได้ดำเนินงานพร้อมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
พร้อมทั้งขอเวลาในการดำเนินการด้วยค่ะ
อัญชลี สิริมั่ว ข่าวไทยรัฐทีวี รายงานสดจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตค่ะ
ขอบคุณครับ อย่างที่บอกไปว่าตอนนี้เกษตรไทยต้องถึงการปฏิรูปแล้วต้องมีการ
กรต้องทำหน้าที่ในการรวบรวมสินค้าให้กับเกษตรกร แล้วก็ไปหาตลาดใหม่เพื่อให้ทางด้านของเกษตรกรของไทยนั้นมีความเข้มแข็งอย่างแท้จริง แล้วก็เป็นไปตามเป้าหมายของรัฐบาลนะครับ